หลายคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย
แต่มันมีเม้นต์หนึ่งคุณเม้นต์แบบขำ
ขู่จะเผานาดาวทิ้งเลยนะคะ

ไปฟังน้องสกายกันค่ะ อยากให้ทุกคนใจเย็นก่อนนะครับ ถ้าทุกคนเผานาดาว พวกเรา สี่สิบ กว่าชีวิตที่เป็นนักแสดงในนาดาวก็จะไม่มีงานทำเลย จริงๆก็ไม่ไม่ได้หลายเทคครับ เพราะว่า

ละครเรื่องนี้มาแรงแบบฉุดไม่อยู่

ก็ยังไงเดี๋ยวรอดูว่าจะมีละครเรื่องไหน

ทรัพยากรทางหัวใจมันหลายคนอยู่